มาดูเหตุการณ์ประทึกของกลุ่มวัยรุ่นนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็อยู่กันเต็มไปหมดนะฮะ
วิ่งไล่ฟันกันวิ่งไล่ตีกันต่อหน้าต่อตา
แล้วสุดท้ายคนเขาทำงานเขาเก็บขยะอยู่

พนักงานเก็บขยะอยู่ตามซอกตามซอยนะอันนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเออ
ตอนนั้นทำงานอยู่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนะขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เป็นเวลาที่พี่พนักงานเก็บขยะเขาทำงานกันอยู่ด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ยฮะ
คือเหมือนพอหนีมาปุ๊บเนี่ยมันเจอถนนที่ทำอยู่ใช่ไหมคนที่หนีเหมือน
หนีไม่พ้นอะ ทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้แล้วก็วิ่งหนีกันไป ค่ะ
คนละทิศคนละทางนะฮะไอ้กลุ่มคนที่ไล่มาก็ใช้มีดเอ่ย
ไม้เอ่ยฟันเข้าไปฟันคนไม่ได้ก็ฟันรถซะเลย
และเห็นไหมว่าตรงนี้มันเป็นรถที่รถเก็บขยะเขาทำงานอยู่
พอดี ก็เลยจอดทิ้งเอาไว้ตรงนี้พี่เขาเลยเห็นว่าเอ้า
มาฟันรถอะไรยังไงนะฮะก็เลยแบบช่วยดูช่วยเก็บภาพ
และแจ้งความให้นะครับหลังจากกลุ่มที่ไล่ล่าพากันหนีไป
พบว่ามีวัยรุ่นถูกทำร้ายบาดเจ็บไปสามคนแล้วก็เป็นเยาวชนทั้งสามคน
อายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
รถจักรยานยนต์โดนตีโดนฟันกันไปสองคันแล้วในจุดเกิดเหตุมีมีดดาบยาวเนี่ย
ตกอยู่หนึ่งเล่มพอตำรวจมาถึงนะฮะนี่โอ้ดาบยาวขนาดนี้คุณผู้ชม
โอ้โห ค่ะ นะฮะแล้วเป็นเยาวชนอะชมพู่ เออไปสรรหาอาวุธมาจากไหนกัน
ไม่ควรจะพกไหม เออนะฮะแล้วตีอ่าเที่ยงคืนใช่ไหมไม่หลับไม่นอนนะ
คุณพ่อคุณแม่ตรวจสอบด้วยว่าลูกหลานอยู่บ้านหรือเปล่า
ทีนี้ตำรวจสนราชบุรณะไปตรวจสอบเก็บหลักฐานทั้งหมด
นี่อะไรแก้วตรงแก้วแตกนะฮะต่าง
ก็ไปเจอหนึ่งในคนเจ็บชื่อว่าประเสริฐนะ

บอกว่าเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์แค่ไปสวนกับเขา
อยู่เขาไล่ฟันเลยไม่รู้จักและไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนด้วย
ผมก็จะขี่ชนเข้าไปเนี่ยตรงช่อง
สวนมาใช่ไหมครับแล้วเขาก็ตะโกนว่า
เล่นเปล่าเล่นเปล่า ผมก็เงียบครับผมก็บิดหนีเลยครับ
บิดหนีปุ๊บบิดหนีมาแล้วก็เลี้ยวเข้าทางนี้มาใช่ไหมครับ
แล้วปุ๊บเจอถังขยะผมเจอรถถังขยะแล้วผมไปไม่รอดแล้วครับ
ก็จะขี่ชนเข้าไปเนี่ยตรงช่องนะครับ
แล้วมันล้มครับมันไปไม่ได้แล้วครับผมก็วิ่งหนีครับเขาก็ฟันรถผม
เบื้องต้นก็ช่วยเหลือกันไปแล้วก็นำเยาวชนสามคนนี้ไปสอบสวน
เพิ่มเติมที่โรงพักตำรวจก็ต้องไล่ดูจากกล้องวงจรปิด
ว่าเออทะเลาะกันมาจริงหรือเปล่าหรือว่า
โดนไล่ทำร้ายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุหรือเปล่า
แล้วก็ต้องตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป